พี่สุภาพพี่ใจเย็นนะ

พี่สุภาพเนี่ยเป็นแม่ค้าขายไม้กวาดที่นครนายกค่ะ
ขโมยมาตัดสายยูแล้วขโมยไม้กวาดไปกว่าสองร้อยด้าม
คิดเป็นเงินกว่า ห้าพันหกร้อย บาทคุณ
ตำรวจก็ตามจับไม่ได้ล่าสุดมันมาเอาไปอีก
คุณนักข่าวคุณช่วยออกข่าวให้หน่อย
สุภาพถึงขั้นต้องบอกแบบนี้ค่ะ
พี่สุภาพดูข่าวอยู่หรือเปล่าที่นครนายก
เราออกข่าวให้แล้วนะคะพยายามที่จะช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณร้านขายไม้กวาด
ริมถนนสายรังสิตนครนายกตำบลบางอ้อ
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ
พี่สุภาพเนี่ยก็คือนามสกุลโลกนิมิตรนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงกลางดึกคืนวันจันทร์
ถูกหัวขโมยเนี่ยตัดสายยูประตูเข้าไป
ขโมยไม้กวาดกว่าสองร้อยด้าม
มูลค่ากว่า ห้าพันหกร้อย บาท
คือก่อนปีใหม่ร้านนี้กับร้านใกล้เคียง
ก็เพิ่งจะโดนขโมยไม้กวาดไปกว่าสองร้อยด้าม

ขโมยไปหลัดนี่มาอีกแล้วค่ะ
ส่วนร้านอื่นเนี่ยก็โดนขโมยอีกนับสิบร้าน
ขโมยไปหมดเลยนะคะโดนเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยผู้เสียหายก็ไปรวมตัวไปแจ้งความไว้
เจ้าหน้าที่ตำรวจยังควบคุมตัว

สุภาพแกเลยบอกว่าเดือดร้อนสิคะ

ที่ร้านอีกร้านหนึ่งก็ประมาณห้าหกครั้งแล้ว
ร้านนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะตัดสายยูเข้าไป
ขอวอนให้ตำรวจ บ้านนาช่วยกวดขันให้หน่อยค่ะ
ต้องใช้คำว่าขอวอนท่านตำรวจมาช่วยกวดขันให้หน่อยนะคะ
คือพี่สุภาพหรือว่าคุณสุภาพเนี่ยบอกว่าอยากจะให้เป็นข่าว
เพราะเผื่อใครดูข่าวแล้วอาจจะเห็นหน้าของคนร้าย
ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะเพราะตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
ทั้งในชีวิตและทรัพย์สินขนาดไม้กวาดมันยังขโมยไปเลยอะ
นี่แหละตอนนี้ชาวนครนายกเรียกว่าโจรไม้กวาดนะฮะ
ตำรวจในท้องที่สพบ้านนานะคะท่านช่วยด้วย

มันกวาดบ้านเกลี้ยงดี นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ